เออ ในฐานะที่เราเป็นคนรักเก่าอะค่ะ มีอะไรฝากถึงความรักครั้งใหม่ของเขาบ้างไหมคะ ก็ขอให้มีความสุขครับ Wish you the best นะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ ไม่ต้องห่วงผมผมโอเคครับ ที่ผ่านมาเรามีสาวๆเข้ามาไหมคะ เข้ามาบ้างไหมก็ต้องมีคนพยายามเข้ามา ฮะ ก็บ้างครับบ้าง
แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ
ก็กลัวเดี๋ยวไม่มีเวลาให้ครับ อ๋อ
คือตอนนี้ยังไม่พร้อมมีรักใหม่
ผมไม่เคยหาความรักอยู่แล้วครับ
บางทีมันมาก็ให้มันมาหาเราครับ
แต่เวลาไปหาบางทีมันหาไม่เจอ จริงๆมองว่าตัวเองจะต้องโสดตลอดไปไม่ต้อง ตอนนี้ก็เริ่ม

คนที่เชียร์คู่พี่สันกับพี่ริต้าอยากให้กลับมาคืนดีกันเราอยากฝากบอก

อ๋อโอเค